ครอบครัวของผู้ต้องสงสัยวางระเบิดที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เดินทางจากจังหวัดนราธิวาสนะคะเข้ามาพบเจ้าหน้าที่
โดยบอกว่าตั้งแต่ลูกชายถูกควบคุมตัวไปก็ยังไม่มีเจ้าหน้าที่ติดต่อเข้ามาเลยนะคะ
เดินทางขึ้นมาเพื่อที่อยากพบเจ้าหน้าที่อยากได้ยินเสียงจากลูกว่าไม่ได้กระทำความผิดจริง
หลังจากลูกเนี่ยขาดการติดต่อไปสามวันโดยขอให้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมจริงๆ
อย่ามีการทำร้ายร่างกายแล้วก็ระบุว่าลูกเนี่ยขึ้นมาเที่ยว
เชื่อว่าลูกชายเป็นคนดีไม่ได้ขึ้นมากระทำความผิด
นางรอฮานิง มาหามะแม่ของนายลูไอพร้อมกับครอบครัวนายวินดัน
ผู้ต้องสงสัยในคดีวางระเบิดหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ที่ถูกตำรวจควบคุมตัวเอาไว้ได้หลังก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไป
เมื่อวันที่สองสิงหาคมที่ผ่านมา
ล่าสุดนะคะทั้งสองครอบครัวเดินทางเข้ามายังกรุงเทพมหานคร
โดยใช้รถไฟขบวนรถเร็วที่ หนึ่งเจ็ดสอง สุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส
มาลงที่สถานีรถไฟหัวลำโพงเพื่อที่จะมาขอเยี่ยมลูกชาย
แล้วก็สอบถามข้อเท็จจริงจากปากลูกชายว่าได้ก่อเหตุจริงหรือไม่
นางรอฮานิงแม่ของนายลูไอบอกว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่มีเจ้าหน้าที่เนี่ยติดต่อเข้ามา
และแม่เองก็กำลังรอการติดต่ออยู่
โดยอยากให้เจ้าหน้าที่แจ้งความปลอดภัยของลูกชายให้หน่อย

เพราะว่าขณะนี้ที่บ้านแล้วก็เด็กนักเรียนที่ลูกชายสอนอยู่
ก็ยังรอการกลับมาอยู่
และหากลูกชายทำผิดหรือไม่ผิดอย่างไร
ก็ขอให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม
พร้อมทั้งอยากขอให้เจ้าหน้าที่ให้ความยุติธรรมกับลูกชายด้วย
เพราะจนถึงตอนนี้สามวันแล้วก็ยังไม่ได้รับการติดต่อใดเลย
โดยยืนยันว่าลูกชายเนี่ยเป็นคนนิสัยดีมาก
กำลังจะรับปริญญารวมถึงเรียนต่อเรียนต่อปริญญาโทด้วย
ขณะที่การเดินทางมากรุงเทพของลูกชาย
ก็ได้บอกแม่ว่าจะขอมาเที่ยวหลังทำวิจัยเสร็จ
แม่เห็นลูกเหนื่อยก็อนุญาตให้มาเที่ยว
ซึ่งปกติลูกชายจะมาเที่ยวกรุงเทพแค่ สองถึงสาม ครั้ง

โดยเชื่อว่าลูกชายไม่ได้เป็นคนลงมือก่อเหตุ
เพราะดูภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วไม่เหมือนลูกชายเลยค่ะ
กำลังรออยู่เรากำลังรอการติดต่อจากเจ้าหน้าที่อยู่อย่างน้อยก็ขอให้เจ้าหน้าที่โทรมาหาแม่สักนิดนึงว่าน้องยังปลอดภัยอยู่แล้วก็ถ้าให้มีเสียงน้องสักคำสองคำให้แม่ได้ยินก็ยังดีว่าน้องตอนนี้ปลอดภัยอยู่ยังยังไม่ได้รับการ
แม่ก็ขอแค่นั้นแหละค่ะแม่ขอแค่ทราบข่าวว่าตอนนี้น้องอยู่ที่ไหน
แล้วก็ปลอดภัยปลอดภัยยังไง
เพราะว่าคนที่บ้านตอนนี้ก็กำลังรอดูน้องอยู่
น้องๆนักเรียนของของน้องลูไอเนี่ย
กำลังรอการกลับมาของเจกูเขาอยู่
แม่แค่อยากทราบว่าน้องอยู่ที่ไหนตอนนี้แค่นั้น

ค่ะ ถ้าเกิดว่าน้องทำผิดจริงหรือไม่จริง
ก็ขอให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม แล้วก็แม่ก็

แล้วก็ขอวอนพี่สื่อข่าวทุกท่านขอ
ให้ออกข่าวตามหลักความเป็นจริงนะคะ แล้วก็
ขอให้นึกถึงสิทธิมนุษยชนของน้องบ้าง
อยากให้มีความยุติธรรมกับน้องบ้าง ค่ะ

ครอบครัวของผู้ต้องสงสัยทั้งสอง

เพื่อรอการติดต่อกลับมาของทางเจ้าหน้าที่ต่อไปค่ะ